อ้าวท่านผู้ชมครับเอ๊ะยังไงกันเนี่ยมีบ่อนอีกแล้วเหรอ
แถวถนนเรียบทางด่วนรามอินทรา มีคนที่เขาไปเล่นพนันในบ่อนเนี่ย
เขาไปร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด นะ ค่ะ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจ นี่ฮะ
บอกว่าไปเล่นพนันที่บ่อน แล้วทางเจ้าของบ่อนเนี่ย
หาว่าเขาโกง ทำให้บ่อนเนี่ยเขาเสียเงิน
ก็เลยเอาถุงดำเนี่ยมาคลุมหัวแล้วก็ซ้อม
แล้วก็รีดเงินในบัญชีไปห้าล้านบาท
อ่าแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ่อนไง ค่ะ
ในกรุงเทพกลางกรุงนะฮะมีบ่อนพนันนะครับ
ผู้เสียหายห้าคนนะครับ มาขอความช่วยเหลือจากทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดนะครับบอกว่าถูกบ่อนดังอยู่แถวถนนเลียบทางด่วนรามอินทรา
ซ้อมเอาถุงดำคลุมหัว รีดเงินไปห้าล้านกว่าบาท
หาว่าพวกเขาเนี่ยโกงโกงการเล่นพนันนะเล่นพนันเสือมังกร
แล้วทำให้บ่อนเนี่ยเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก
นี่เขาพาไปชี้ด้วยฮะท่านผู้ชมครับ
ดูนะฮะ บอกอาคารแห่งนี้นี่แหละ ข้างหน้าเนี่ยติดป้ายเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ข้างในเนี่ยมันเป็นบ่อน อ่าวันนี้เรามาถึงเนี่ยไม่เจอใครนะฮะ
ไม่มีคนดูแลเลย ด้านหน้าประตูติดป้ายไว้บอกเป็นป้ายโปรโมชั่น
ชั่วโมงละร้อยยี่สิบบาท บอกเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ
รสองโต๊ะ มีถั่วหนึ่งโต๊ะ มีไฮโลหนึ่งโต๊ะ มีบาคาร่าค่ะ ทางออกทางเข้า
เข้าไม่ได้แต่บอกบอกถูกหมดเลย ซ้ายขวามีโต๊ะไหนอะไรยังไง ใช่ค่ะ
หนึ่งในผู้เสียหายนะฮะสมมติว่าชื่อก้าวก็แล้วกันนะผมยาวๆนะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายนะ
บอกว่าเขาเนี่ยมากับเพื่อนเจ็ดคน แต่มาร้องขอความเป็นธรรมกับเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยห้าคนนะฮะ นี่ฮะ
นี่บอกให้ติฟังนะครับบอกมาเล่นที่บ่อนนะเป็นบ่อนพนันซึ่งมีโต๊ะเสือมังกรไฮโลบาคาร่า
โต๊ะกำถั่ว มาตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมอยู่ต่อเนื่องถึงสิบเก้าสิงหาคม

ก้าวบอกว่าตอนนั้นเขากับเพื่อนก็เล่นบาคาร่าอยู่ได้เงินมาพอสมควร
อยู่ดีเจ้าของบ่อนเนี่ยให้คนมาเรียก บอกให้ขึ้นไปบนชั้นสองหน่อย
บอกต้องเคลียร์ปัญหากันหน่อย แล้วก็ถูกขังอยู่ สามสี่ ชั่วโมง
รออยู่สามสี่ชั่วโมงไม่เห็นมีใครมาเลย จนสามสี่ทุ่มเนี่ย
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือที่แอบเอาติดขึ้นมาด้วยโทรไปแจ้งหนึ่งเก้า
จากนั้นมีตำรวจในพื้นที่นะฮะติดต่อกลับมาบอกให้แจ้งพิกัดมาหน่อย
เขาก็แจ้งพิกัดไป แล้วตำรวจก็ติดต่อมาอีกบอกมาถึงแล้วนะ
ถามว่าตรงเนี้ยใช่บ่อนพนันเหรอก้าวบอกก้าวก็ยืนยันไปบอกใช่พี่ใช่
นี่ถูกคุมตัวอยู่ข้างในเนี่ยแล้วปลายสายมันก็ตัดไป
ก้าวบอกว่าต่อมาคนของบ่อนเดินขึ้นมา บอกนี่ ใครโทรไปแจ้งตำรวจถูกแจ้งตำรวจ
เขาก็พากลุ่มของ พวกผู้เสียหายเนี่ยนะ พาขึ้นรถตู้นะแล้วไปจอดแถวถนน
เรียบมอเตอร์เวย์ไปจอดอยู่นานครึ่งชั่วโมงได้จนมารู้ทีหลังว่า
ช่วงที่เขาพามาเนี่ยคือช่วงที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ
พอตำรวจไปแล้ว ก็ถูกพากลับมาที่เดิม นี่นะฮะ เที่ยงคืนคืนวันนั้น
สิงหาคมก้าวบอกว่าพวกเขาถูกพาออกไปทีละคน
แล้วใช้ถุงดำคลุมหัวใช้มือปิดจมูกปิดปากซ้อมทำร้ายร่างกาย
เพื่อรีดเอาเงิน โดยกลุ่มคนที่มาทำร้ายเนี่ยอ้างว่าเป็นทหารมากันสิบกว่าคน
แต่คนที่ลงมือมีสามคน จนเขาทนไม่ไหวกันนะถูกซ้อมถูกทำร้าย
แล้วกลัวจะถูกหนักกว่านี้เลยต้องยอมบอกรหัสโทรศัพท์มือถือ
เพื่อให้กดโอนเงินออกจากแอปบัญชี รวมแล้วเนี่ย โดนรวมกันไปเนี่ยห้าล้านกว่าบาท
ทั้งหมดถูกโอนเข้าบัญชีชื่อนายศักดิ์ชัย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นบัญชีม้าหรือเปล่านะ
แต่เขาบอกว่ามันมีบันทึกอยู่โอนชื่อนายศักดิ์ชัยนามสกุลแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เฉพาะตัวของก้าวเนี่ยเก้าคนเดียวเนี่ยโดนสองล้าน ที่เหลืออีกเนี่ยเจ็ดคนนะรวมเจ็ดคนเนี่ยรวมแล้วห้าล้านกว่า
หลังจากนั้น ทั้งหมดถูกพาขึ้นรถตู้ไปทิ้งไว้ที่ถนนสุขาภิบาลห้า
ตอนนู้นนะฮะหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น แล้วกลุ่มคนที่พาไปแล้วก็ทำร้ายแล้วก็เอาเงินไปเนี่ย
ขู่ว่าถ้าไปแจ้งความเดี๋ยวจะตามไปฆ่าทิ้ง
โดยถ่ายบัตรประชาชนของทุกคนเอาไว้เอามือถือถ่ายเอาไว้

ชื่อนี้นามสกุลนี้ทะเบียนบ้านแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าสิงหาคมนะครับ
ต่อมาเดือนกันยายนก้าวบอกว่าพวกเขาเนี่ย
ตัดสินใจไปแจ้งความที่สอนอโคครามเจ้าของพื้นที่
ตอนนั้นตำรวจบอกงั้นให้แจ้งข้อหาเป็นทำให้เสียทรัพย์ก็แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวจะไล่ติดตามไปยังทางตัวแทนของบ่อนนะ
ให้มาชดใช้ค่าเสียหายให้อันนี้ผู้เสียหายเขาอ้างนะ
จากนั้นมีคนมาพบมาทำบันทึกต่อหน้าพนักงานสอบสวน
บอกว่าจะคืนเงินให้กับกลุ่มผู้เสียหาย สองล้านบาท
แต่สุดท้ายให้คืนมาแค่ห้าแสน ผู้เสียหายคนหนึ่งนะฮะ
ชื่อตุ๊กนะอายุห้าสิบเก้าแล้วนี่พี่ตุ๊กบอกถูกบังคับเอาเงิน
ไปสองแสน ตกใจมากตอนนั้นเนี่ยแม่พี่ตุ๊กบอกปกติ
พี่ไปเล่นที่บ่อนไหนนะตินะ พี่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
พฤติกรรมลักษณะวันนั้นเหมือนกับจะฆ่าให้ตายด้วยซ้ำ
ถ้าไม่ให้เงินเอาถุงดำคลุมหัวรุมทำร้าย คมครูบอก
ถ้าไม่ให้เนี่ยจะต้องตาย ต้องยอมฮะพี่ตุ๊กบอกต้องยอมบอกรหัส
ให้เขาโอนเงินผ่านแอปมือถือไป ก็เลยอยากฝากไปถึงเจ้าของบ่อน
ถ้าคิดจะเปิดบ่อนให้ใจถึงหน่อย ลูกค้าเล่นแล้วมาหาว่าโกงได้ยังไง
แต่เอาเป็นว่าพี่ตุ๊กบอกวันนี้พี่เข็ดแล้วจากนี้ไปเนี่ย
เลิกเข้าบ่อนเลิกเล่นพนันตลอดชีวิต
ถ้าเราไม่ให้ถ้าเราไม่ให้ตายยังคิดยังคิดว่าตายบอกมึงตายมึงตายแน่มึงมึง
มึงนั่งลงไปเลยมึงมึงเอาขาเอาขาเตะมึงนั่งลงไปเลยนะ ป้ามึงนั่งลงไปเลยนะถ้ามึง
แล้วมึงพูดมาเลยมึงมีเท่าไหร่มึงมีเงินเท่าไหร่มึงมีอะไรมึงถอดมาให้หมดเลย
วันนั้นมันเอาทองไปด้วยทองแล้วก็เงินทองสองบาทซ่อนถ้าไม่ซ่อนก็คงหมด
นั้นเราคิดว่าเราตายเพราะว่าน็อกไปแล้ว ใช่สลบไปแล้วโดนสลบไปแล้วอืม
ก็อยากจะบอกว่าเปิดก็ให้นักเลงให้พอนะเพราะว่าคนที่ไปเล่นลูกค้าที่ไปเล่นในบ่อนน่ะมันโกงไม่ได้หรอก
จะโกงได้ไงคนเป็นร้อยคนเป็นล้านคุณเป็นเจ้าของบ่อนน่ะเด็กคุณออกไพ่อะ
แล้วพวกฉันน่ะเวลาฉันเสียคุณคุณเห็นไหมเวลาเสีย
พอตำรวจมาถึงหน้าบ่อน เขาก็ถามหนูว่าเป็นบ่อนเหรอคะเป็นบ่อนเหรอครับหนูว่าอ๋อใช่ค่ะเป็นบ่อน
อันนี้ตำรวจก็เงียบไปเลย ตำรวจก็หายไปเลย

มาค่ะมาข้างหน้าแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนสั่งทุกอย่าง

ให้ทำอย่างนู้นให้พาขึ้นไปข้างบนแล้วก็พาไปขังอะไรแบบนี้ค่ะ

เนี่ยมันมีจุดตรงนี้ใช่ไหม
คือทางฝั่งของเนี่ยกลุ่มนักพนันตรงนี้เขาบอกโทรไปแจ้งตำรวจนะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง

แน่นอนว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็ต้องแจ้งไปยังพื้นที่ ตำรวจมาถึงโทรมาหาโทรศัพท์ของก้าว
แล้วตัดสายทิ้งตอนที่ถามว่าใช่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วกลายเป็นผู้ก่อเหตุรู้ว่าแจ้งตำรวจอีก
พาพวกนี้ออกไปข้างนอกครึ่งชั่วโมง ไม่รู้ครึ่งชั่วโมงตอนนี้
ตำรวจเขาเข้าไปตรงไปตรวจแล้วแล้วไม่เจอหรืออะไรยังไง
หลังจากนั้นพวกนี้ก็ถูกกลับพามาที่เดิม
แล้วก็ถูกลุมซ้อมลุมทำร้ายลีดเงิน
นี่ไปพาดพิงตำรวจเขาไว้เยอะเลยนะเนี่ย
ตำรวจเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกมั้ง
ตำรวจก็ต้องชี้แจงอะ

กลุ่มผู้เสียหายมาร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย
แล้วก็ตำรวจท้องที่ด้วยนะว่าเออตกลงแล้วยังไงรู้ไหมว่ามีบ่อน
แล้วตอนมาตรวจสอบใครมาตรวจนะแล้วไปตัดสายเขาทิ้ง
รวมถึงข้อหาที่ ตอนที่เขาไปแจ้งความแล้วไปให้แจ้งเรื่องทำ
เสียทรัพย์ความจริงมันคือการปล้นนะ ขณะที่กำลังชี้จุดกัน
อยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มีนายชวโรจน์นะฮะ ผู้ชายสวมเสื้อสีขาวนะ ขี่รถ
จักรยานยนต์เข้ามาที่ กลุ่มของผู้เสียหายที่มาชี้จุด พยายาม
มาชี้แจงว่านี่มันคือโต๊ะสนุกเกอร์ ชาวโรธบอกว่าผมเนี่ยแหละเป็น
คนดูแล แต่ผู้เสียหายเขาบอกเขาจำได้ว่าคนนี้นี่แหละ เป็น
คนที่ให้ไปทำสัญญายอมชดใช้ค่าเสียหาย ที่โรงพักที่บอก
จะใช้คืนให้สองล้าน แล้วใช้แค่ห้าแสนแค่สองแสน สองแสนหรือห้าแสนนะที่บอกได้
คืนมา นี่นะฮะเดี๋ยวดูกราฟิกอีกทีหนึ่งนะครับ คือทางชวโรจน์
เนี่ยบอกว่า ได้รับการว่าจ้าง หนึ่งพัน บาทนะฮะ เพราะว่าว่างงาน วัน
นั้นที่ไปที่โรงพักให้ไปทำสัญญาชดใช้ค่าเสียหายให้
กับหนึ่งในผู้เสียหายจำนวนสองล้านสามแสนบาทอ่านี่ แต่ โอนให้
ก่อนห้าแสนที่เหลือเดี๋ยวเขาจะทยอยคืนให้แต่ชวโรธบอกว่า
ผมก็ไม่รู้ว่าใครจ้าง คือทางกลุ่มผู้เสียหายก็ไปแจ้ง
ความที่โรงพักตำรวจบอกเอาแจ้งแค่ทำให้เสียทรัพย์ก็พอ
เดี๋ยวประสานกับทางบ่อนให้เขามาชดใช้ค่าเสียหายให้
ได้เหรอคะ เนี่ยแล้วชาวโรธก็มา ชาวโรธบอกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้
ล้านสามก็แล้วกันจากที่ว่าโดนไปห้าล้านใช่ไหม แต่ผู้เสีย อืม
หายบอกโอนมาให้แค่ห้าแสนแล้วหายเงียบเลยชาวโรธบอกผมก็
ไม่รู้ผมตกงานตอนนั้นเขาจ้างผมพันหนึ่งให้ไปทำแบบ
เนี้ยที่โรงพัก แต่มันแปลกมากนะคะมันแค่มันแค่ทำให้
เสียทรัพย์เหรอ ก็เนี่ยทางคุณเอกภพก็เลยบอกนั่นมันคือการปล้นนะ ใช่
แม้เขาจะเป็นนักพนันแต่ว่าชายชะกันสิบคนได้อุ้มเข้าไปคลุมถุงดำ
แล้วก็ซ้อมแล้วก็ ให้โอนเงินจากแอปมือถือไปห้าล้านกว่าเนี่ย
แล้วตำรวจบอกว่าให้ทางบ่อนมาเคลียร์มาชดใช้ค่าเสียหาย
อันนี้ผู้เสียหายเขาอ้างว่าอย่างนี้ และชาวโรธก็อ้างว่าอย่างนี้ อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ชาวโรธบอกที่ผมอยู่มันคือโต๊ะสนุกนะ ไม่มีบ่อน
งงเลยอะ แต่วันนั้นนะผมไม่รู้ใครจ้างผม
บอกให้ไปพันหนึ่งพันหนึ่งไปโรงพักแล้วก็เนี่ย
ไปบอกเขาว่าแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วก็ แล้วก็โอนเงินให้สักห้าแสนอ่า
คือ ชวโรธบอกว่าผมก็เคยเห็นก้าวนะก้าวเนี่ยก็มาที่ที่โต๊ะสนุกเนี่ยแหละ
ผมก็นึกว่าเขามาเล่นสนุกผมก็เป็นคนดูแล
ไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในแล้วมีบ่อน ส่วนเก้าผู้เสียหาย
พอเจอชาวโรธแล้วจำได้บอกเอางี้ ทวงกันต่อหน้าต่อตาเลยก็แล้วกัน
ไหนบอกจะให้สองล้านกว่าทำไมให้มาแค่ห้าแสน
เรื่องมันยาวอะพี่มันเล่ามันมันยาวอะพี่
เล่าได้เลยอะไหนเมื่อพูดแล้วอยากรู้มันเป็นยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะว่าเขาไปเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วเราได้รับคำสั่งมาไว้ทำไงบ้าง ครับ ผมก็ไปอย่างเดียวพี่
ครับ เขาบอกให้เราไปทำอะไรอ่าสั่งให้เราไปทำอะไร
ไปก็ไม่ได้ไปทำอะไรไปฟังเขาแจ้งอะไรของเขา
ผมก็คิดว่าเขาคงมาเล่นสนุกอะพี่ ทั้งหมดเลยครับ มันก็มีแต่สนุกนะพี่
แต่คนอื่นผมไม่เคยเห็นนะผมเคยเห็นพี่คนนี้
พี่พี่ผมยาวเนี่ยพี่เสื้อสีม่วงใช่พี่คนนี้แต่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรไงพี่
ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้มันไม่มีแล้วก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ไงพี่
แต่ตอนที่ผมมาเนี่ยผมเห็นแต่โต๊ะสนุกไงพี่ ก็ไม่มีติดต่อไปนี่คะ
ผมโทรไปพี่ไม่รับสายพี่ดูมันมันเพิ่งโทรวันนี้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
พอเขาเห็นกลุ่มคนมาชี้นู่นชี้นี่ชี้ว่านี่คือบ่อนเขาก็ขี่จักรยานยนต์มาบอกว่า

ไหนบอกจะให้คืนฉันไงสองล้านกว่าของก้าวเนี่ยให้มาแค่ห้าแสน

พี่ตุ๊กนี่เขาโดนไปสองแสนกว่า นี่นะฮะเอาทีนี้เรื่องบ่อนข้างในอะ
เป็นแค่โต๊ะสนุกจริงเหรอชาวโรธบอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวพาทีมข่าวเข้าไปดูข้างในเลยละกันเพื่อยืนยันว่าไม่ใช่บ่อนจริง
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงคิดว่าจะเจอบ่อนไหมข้างใน
มันเคยเจอเหรอคะ มันเคยเจอไหมล่ะพี่อุ๋ยเอาจริงไม่เคยหรอกไม่มีบ่อนอะ
โต๊ะสนุกเต็มเลยคุณเขียนมาสอนอ่าชาวโรธบอกอ่าดูเลยดูเลย
เนี่ยไหนใครบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีโต๊ะกำถั่วเสือพันอะไรนะ
เสือมังกรอะไรไฮลงไฮโลนี่ชาวโรจน์บอกดูติพี่ติดูเห็นไหมอ่า
มันก็มีแค่เนี้ยพนักงานก็มีแค่สามสี่คน มีโซนโต๊ะสนุกสี่โต๊ะ
ห้องถัดไปก็เป็นโต๊ะสนุกห้อง วี ไอ พี อยู่ห้องนึง เอา
อีกห้องนึงอะอีกห้องก็ห้องสูบบุหรี่ไงพี่ แล้วมีประตูปิดตายอยู่บานนึง
ซึ่งชาวโรธบอกมันไม่ได้เปิดใช้มานานแล้ว หลังประตูมีอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้รู้แค่ว่ามันปิดตาย นี่ที่ติถาม ตินี่ก็ขี้สงสัย
ติเปิดดูไหมล่ะ เขาบอกปิดตายเปิดไม่ได้ปิดมานานแล้วด้วย อ่า เหรอ
นี่จากนั้นก็ขึ้นไปชั้นสองอ่านะฮะ คือจะขึ้นไปได้หรือเปล่า
หลังประตูนี้เราก็ไม่รู้นะมันมีประตูสีขาวด้านนอกด้วยนี่ฮะ
อันนี้ห้องน้ำแต่ว่าทางก้าวกับกลุ่มผู้เสียหายเขาบอกเขาถูกพาขึ้นชั้นสอง
ค่ะ เข้าข้างในมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจอโต๊ะนู้นโต๊ะนี้
ก็เลยไม่รู้ไอ้ประตูบานที่ปิดอยู่มันคือประตูที่ที่ว่าพากลุ่มพวกผู้เสียหายเขาขึ้นไปชั้นสองหรือเปล่า
นี่อ้าวทีนี้ก็ต้องถามชาวบ้านในพื้นที่หน่อย คือติก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะ
บอกพี่โต๊ะสนุกตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกมีบ่อนกันจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกไปถามตำรวจดีกว่า อย่าถามชาวบ้านเลย ค่ะ
ต้องถามตำรวจ เออ เอ้าคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับนี่ฮะ
ผู้เชี่ยวชาญข้อมูลเรื่อง บ่อนเรื่อง อะไรต่างนานานะฮะธุรกิจสีเทา
คุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องที่บอกว่ามีบ่อนเนี่ยมันก็เจ้าเดิมนั่นแหละ
คือก่อนหน้านี้ปิดไปช่วงโควิดสิบเก้าพอเขาปลดล็อกกันแล้วเนี่ย
บ่อนก็กลับมาเปิดเกือบทุกพื้นที่แล้ว คุณชูวิทย์บอกตอนนี้หมดยุคแล้ว
ที่ใครจะมาบอกว่าไม่มีบ่อนในกรุงเทพ ยิ่งบอกว่าเลขบ่อนน้
คือมีน้อยเนี่ยเท่ากับมียิ่งเยอะนะเพราะบ่อนเนี่ย มันคงไม่เปิดในพื้นที่ห่างไกล
คุณชูวิทย์บอกยังไงซะมันก็ต้องเปิดแบบให้นักพนันมาถึงง่าย
แบบโอ้ยไปเปิดแบบไกลๆไปไกลๆอะไม่มีทาง ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ทุกผู้ชมครับดูทางตำรวจหน่อยนะฮะ พลโนตรีอรรถพลอนุสิทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเจ้าของท้องที่นะครับ
วันนี้ก็ประชุมติดตามเรื่องนี้เลยนะครับกับทางพันตำรวจเอกศรีสันเฟื่องสังนะ
ค่ะ นี่เพื่อจะสืบหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้
โดยทางตำรวจบอกว่าได้ส่งสายตรวจไปตรวจสอบสถานที่ดังกล่าวแล้ว
แต่ยังยืนยันไม่ได้ว่ามันเป็นบ่อนการพนันหรือเปล่า
อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่คุณเข็มมาสอน

แต่เบื้องต้นเนี่ยจากสิ่งที่ปรากฏณการไปตรวจสอบในครั้งนี้
มันคือโต๊ะสนุก ไม่พบอุปกรณ์การเล่นพนัน
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเชิงลึกก่อน

เห็นไหมถ้าจะเล่นพนันมันต้องมีอุปกรณ์การเล่นพนันสิ

ไปถึงแล้วมันก็มีแต่โต๊ะสนุกนี่แหละ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะฮะตำรวจบอกว่า
จะเรียกกลุ่มผู้เสียหายที่ไปร้อง กับเพจ สายใหม่ต้องรอด อันนี้ ชั่วโมงเท่าไหร่
ให้มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
เพราะมีผู้เสียหายสองคน
เขาเคยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

แล้วคู่กรณีเนี่ยยอมมาชดใช้ค่าเสียหาย
ซึ่ง ทางตำรวจบอกว่าวันนั้นเขามาบอกอย่างนี้จริง
ข้อมูลมันไม่เหมือนกับที่ไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอด

ก็วันนั้นที่มาร้องเนี่ยทำไมไม่บอกกับตำรวจแบบนี้
มีทหารมีกลุ่มคนคล้ายทหารเป็นสิบคน
คลุมถุงดำมาอุ้มไปไปรีดเงินอะไรอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วคนทำให้เสียทรัพย์คือคนนั้นคนนี้
แล้วเขาก็ส่งตัวแทนมาแล้วก็เจรจากัน

ตัวผู้เสียหายเองเขายอมรับว่าเขาเป็นนักพนันนะ

เขาตระเวนไปเล่นการพนันหลายบ่อนนะ

แต่ตำรวจบอกวันนั้นไม่ได้บอกละเอียดแบบนี้
แล้วพอวันนี้ไปตรวจสอบมันก็ไม่มีบ่อนไงมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูต่อกันแล้วกัน